ปกติเวลาที่ขนส่งเขามาส่งเขาก็จะโทรมาบอก

คือเขาบอกว่าเธอสั่งทีวี
ทีวีหกสิบห้านิ้วเลยจ้ะ

แล้วแถมที่สำคัญฝนมันตกลงมา
สภาพทีวีเป็นแบบนี้ เอาเฮ้ย

นี่แหละหกสิบห้านิ้วราคาเท่าไหร่สองหมื่น

วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ

เฮ้ยเอามาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยเหรอ
เปียกฝนแบบชุ่มโดยที่ยังไม่ได้แกะอะไรมาเลยนะคุณผู้ชม
แล้วคนที่เอาคลิปมาโพสต์เขียนข้อความเอาไว้

เครื่องนึงเนี่ยกว่าสองหมื่นบาท
วางปานอันละสองบาท

ที่มาส่งของก็อ้าวของมีมูลค่าแบบนี้
ทำไมถึงไม่โทรแจ้งลูกค้าไม่โทรแจ้งผู้รับ
แล้ววางทิ้งไว้แบบนี้คุณไม่ดูเลยเหรอ
สภาพอากาศช่วงนี้ฝนมันตกบ่อย

อันนี้เฮียเลยเรียกพี่เลยค่ะ
ก็บางคนก็บอกนะบอกว่าเราก็โดนค่ะ
โชคดีที่ของเราฝนไม่ตกเราโทรร้องเรียนต้นสังกัดเลยนะ

แล้วคนโพสต์เขามาอัปเดตนะคะบอกว่า
ทางบริษัทเจ้าของทีวีมารับของกลับแล้ว

บอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องคืนเงินให้เรียบร้อยแล้ว

มีคนไปถามเหมือนกันนะบริษัทไหนอยากรู้
คือเธอก็บอกว่าไม่เอาอะไม่อยากบอก

แต่มันเป็นพฤติกรรมของตัวบุคคล